อีกสองท่านต่อไปนะครับ ท่านวิสาร เตชะธีรวัฒน์
ก่อไว้ยี่สิบหกสิบนาทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้น
ท่านวิรัตวรศิริน ยี่สิบแปด นาที ขอเชิญท่านวิสารครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมวิสารเตชะธีรวัฒน์
จากเชียงรายพรรคเพื่อไทยนะครับ จะขออนุญาต
ใช้โอกาสนี้ได้กราบเรียนไปถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับว่า
วันนี้ ผมกับท่านไม่มีเรื่องบาดหมางและที่ผมตั้งใจจะอภิปรายวันนี้นะครับ
ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ของปวงชนชาวไทย ท่านประธานครับที่ผ่านมาเนี่ย
ผมเห็นว่าท่านนายกก็ปรับตัวได้ดีพอสมควร แต่ท่านอย่าไปคิดนะครับว่า
สิ่งที่ท่านเห็นสภาเราเนี่ยครับ มีการเดินไปเดินมาหรือว่ามีเสียงดังบ้างนะครับ
อันนี้ครับก็คือสีสันของระบอบประชาธิปไตย
ประเทศอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียอังกฤษ
ในการประชุมสภาก็เป็นแบบนี้ครับท่านก็มีหน้าที่ใช้โอกาสนี้นะครับ
ในการชี้แจงว่า เรื่องราวต่างๆนั้นท่านจะมีข้อมูลอย่างไรมาให้พี่น้องประชาชน
ท่านประธานครับต้องขอถือโอกาสนี้ได้เรียนไปเลยนะครับว่า
วันนี้นะครับต่อยัตติของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
ส่วนตัวผมเองนั้นนะครับมีประเด็นเดียวที่จะขออนุญาตอภิปรายก็คือ
เอาหัวเลยครับ พลเอกประยุทธ์จันโอชา
รัฐมนตรีท่านอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าก็มีเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้าน
เราได้แสดงเหตุผลไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องประชาชนคงได้รับชม
ข้อหาที่ผมจะกล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์นั่นก็คือ
บริหารราชการล้มเหลวผิดพลาดไร้ประสิทธิภาพ
ไร้คุณธรรมจริยธรรม
และปล่อยปะละเลยให้มีการทุจริตเพื่อตนเองและพวกพ้อง
และไม่รอบครอบระมัดระวังการใช้งบแผ่นดิน
มุ่งสร้างความนิยมให้ตนเอง
ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือแสวงหาผลประโยชน์และทำลายล้างผู้เห็นต่าง
ท่านประธานครับสิ่งที่ผมจะขออนุญาตอภิปรายให้ท่านประธานได้เห็นภาพก็คือ
ความล้มเหลวที่เกิดจากการบริหารของพลเอกประยุทธ์ครับ
เรื่องแรกคือวิสัยทัศน์ขาดความรู้ความสามารถครับ
ผมขออนุญาตว่าเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปหลายท่านแล้วนะครับ
ผมยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งผมช้ำใจมากครับท่านประธานครับ
โครงการเยียวยารอบที่สองนะครับ ท่านทำแบบรูปหน้าปะจมูกครับ
เมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ยครับผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกของพวกเรา
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลคงเห็นนะครับ
หน้าธนาคารกรุงไทย เราเห็นน้ำตาเห็นเลือดเนื้อที่พี่น้องประชาชนเนี่ย
ตาดำๆนะครับเขาต้องไปรอไปรอแบบโปรยทานอย่างนั้นเหรอครับ
แน่นอนนะครับ ท่านนายกอาจจะตอบได้ว่า
เป็นเพราะว่าสั่งการไปแล้วเดี๋ยวท่านจะแก้ไขให้
ขณะนี้ท่านก็พยายามจะแก้ให้ธนาคารของรัฐอื่น
ไม่ว่าจะเป็นออมสินธกสมาช่วย แต่โอละพ่อครับท่านประธานครับ
กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ เว็บล่มไปหมดเลยครับ
แบงก์กรุงไทยก็ล่ม และพี่น้องประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
และผู้สูงอายุที่ใช้ไม่เป็นเนี่ยครับจำนวนบานปลายเกือบห้าแสนนะครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยท่านเป็นผู้นำที่ ไม่มีความ รับผิดชอบ
ไม่มีการวางแผนที่ดี ผมเรียนว่าผมทราบดีนะครับ
ท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีพลังงานซึ่งอยู่ที่นี่นะครับ
ท่านมาใหม่และท่านเองเนี่ยก็พยายามจะใช้ความรู้ความสามารถอะไรที่ท่านเตรียมไว้ให้ท่านนะครับ
ผมรู้ว่าท่านเป็นติ๊งแต๊งของท่านนายกคนหนึ่ง แต่พอท่านมารับตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานแล้วเนี่ย
ท่านไม่มีโอกาสที่จะช่วยเหลือคิดเรื่องนี้ครับเพื่อนสมาชิกได้บอกแล้วนะครับ
วิธีการบริหารจัดการที่จะช่วยเหลือคนด้อยโอกาสเหล่านี้มีเยอะแยะเลยครับ
แต่ว่าท่านก็ทำไม่สำเร็จ สามพันห้าร้อย แถมไม่พอเนี่ยครับ
ท่านบอกว่าต้องให้อาทิตย์ละพัน และแถมไม่พอเนี่ยครับ
วันก่อนเนี่ยท่านปรีคลังก็ยังไปบอกบอกว่าไม่อยากให้จับเงินสด
เพราะกลัวจะติดเชื้อ โควิด และที่มันอยู่หน้าแบงก์กรุงไทยทั่วประเทศเนี่ย
คืออะไรล่ะครับ และที่ท่านออกนโยบายบอกว่า
แอปนี้ให้เฉพาะร้านค้าให้เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องอุปโภคบริโภค
ร้านทองไม่ให้ ซื้อเหล้าไม่ได้
ท่านคิดว่าชาวบ้านเขาไม่มีความรับผิดชอบหรือครับ
ชาวบ้านเขาคิดได้ครับตอนนี้เขาไม่มีทองแล้วครับ
มีแต่จะขายทอง ที่สำคัญก็คือท่านต้องระลึกถึงเสมอนะครับว่า
เงินเหล่านั้นคือเงินของเขาครับ ท่านให้แบบนี้
ท่านให้เหมือนโปรยทาน ให้อาทิตย์ละพัน
และถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ผลอย่างที่ว่าครับ
เรียนท่านประธานว่าภาวะความเป็นผู้นำของพลเอกประยุทธ์
ชอบอ่านหนังสือเยอะเรียนหนังสือเก่ง คุณแม่ท่านเป็นครู
ภรรยาท่านก็เป็นคุณครู แต่พอท่านบอกว่าท่านมี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์
ผมก็ไม่ได้ว่าแล้วนะครับเพราะว่าโดยนิสัยเนี่ยครับ
คนเป็นผู้บังคับชาทหารเนี่ยครับท่านก็มักจะสั่ง
และท่านก็มีความเด็ดขาดลูกน้องต้องทำตามท่าน
ท่านประธานครับสิ่งที่มันเสียหายคือ
ตอนท่านเป็นพบเหล่าทัพเป็นทหารก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
แต่ณวันนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยครับ
ท่านพูดหลายครั้งที่มันผิดพลาด น้ำท่วม ช่วยกันเลี้ยงปลาสิ
พอน้ำกร่อยมาเยอะๆท่านก็บอกเอาน้ำกร่อยไปต้มสิ
อันนี้ก็ยังพอรับได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยท่านคิดเร็วพูดเร็ว
และท่านเป็นคนที่ พอรู้ว่าผิดท่านก็รับ
สิ่งที่ผมรับไม่ได้คืออะไรครับท่านประธานครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สิบห้า กันยา
ความเป็นภาวะทางอารมณ์ที่ท่านเสียหายที่สุดคืออะไรครับ
ในตอนนั้นท่านเป็นนายกได้ปีหนึ่ง
มีนักท่องเที่ยวอังกฤษครับสองคน โดนคดีฆาตกรรมที่เกาะเต่า
แต่ท่านเองก็กลับไปพูดเหมือนเสียดสีครับ
บ้านเราสวยงาม ฝรั่งไม่รู้ใส่บิกินี่
ถึงเวลาขึ้นมาสวยหรือเปล่าล่ะ
ไอ้คำคำนี้คำเดียวครับท่านประธานครับ
ผมมีเพื่อนอยู่ที่อังกฤษเป็นคนไทย
เขาเดือดร้อนมากครับเพราะอะไรครับ
เรื่องนี้มันยิ่งใหญ่ไปถึงคณะกรรมธิการวิสามันของอังกฤษนะครับ
คุณแอนดูโลซินเดลเอาเรื่องนี้เข้าไปในสภาครับ
อันนี้คือผู้นำประเทศไทยเหรอครับ
ท่านบอกว่า ท่านไม่ใช่นักการเมือง
ท่านมาจากระบอบประชาธิปไตย แต่ท่านก็ไม่เคยลงเลือกตั้งเหมือนพวกเรานะครับ
ผมไม่ต่อว่าต่อขานเพื่อนฝ่าย รัฐบาลนะครับ

ผมเรียนท่านประธานว่าวันนี้เนี่ยผมมีสไลด์อยู่หลายแผ่น
ก็ขออนุญาตท่านประธานไว้ก่อนเลยนะครับ
สิ่งแรกที่ผมอยากจะเรียนท่านประธานนั่นก็คือว่า
ท่านต้องยอมรับว่าท่านมาจากการยึดอำนาจ
ที่สำคัญก็คือมีขบวนการที่อยากจะเรียนให้ท่านประธานแหละ

ขบวนการนี้เนี่ยครับผมต้องเรียนว่ามันเริ่มขึ้นมา
จากผู้บัญชาการทหารบกคนที่สามสิบสี่ครับ

พี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงสุวรรณ

คนที่สามสิบห้าก็คือพลเอกสนธิบุญยรัตกริน

แต่ว่าช่วงนั้นมีปฏิวัติด้วยนะครับ

ท่านพลเอก อนุพงศ์เผาจินดา

คนที่สามสิบเจ็ดนะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นตั้งแต่ห้าสาม จนถึงปีห้า
ท่านประธานครับที่ผมพูดอย่างเงี้ยไม่มีอะไรผิดนะครับ
แต่อยากให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่า

มันเป็นเรื่องการสืบทอดอำนาจอย่างชัดเจน

ตอนนั้นเนี่ยฮะท่านจำได้นะครับ
ท่านนายกทักษิณไปเป็นตัวแทนประเทศไทยประชุม ยู เอ็น แต่ก็มีการปฏิวัติ
และปฏิวัติครั้งนั้นนะครับ มีการพูดกันว่าปฏิวัติแล้วเสียของ
นั่นหมายถึงไงครับคนที่ร่วมคณะปฏิวัติขณะนั้นเนี่ย
ทั้ง พี่ใหญ่พี่รองน้องเล็กอยู่หมดครับ
พลเอกประยุทธ์ขณะนั้นก็คือเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งครับ อันนั้นจบไปครับ
หลังจากนั้นนี่นะครับมีการยึดอำนาจในครั้งที่สอง
วันที่ยี่สิบสอง พฤษภาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครั้งนั้นเนี่ยว่ากันว่าเป็นการโกหกต้มกันและเอามาที่หอประชุมกองทัพบก
มีการวางแผนกันอย่างดีแล้วครับแล้วก็ยึดอำนาจอย่างดีเลย
เพราะว่ามีการเตรียมทหารไว้ที่รอหนึ่งเรียบร้อยครับ
สิ่งที่ผมต้องเล่าท่านประธานตรงนี้เนี่ยครับเพราะว่า ท่านบอกว่า
ท่านไม่อยากเป็นนายก ท่านไม่อยากมีอำนาจ และท่านก็บอกว่าทุกวันนี้ครับ
ที่ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเพราะว่าเทวดาและพรหมลิขิตให้มาครับ
ท่านประธานครับไม่จริงไงครับ ท่านมาเพราะเอาปืนไปจี้เขา
จี้นปช จี้กปปส จี้คณะรัฐมนตรีในขณะนั้นครับ
สิ่งเหล่านี้ก็โอเคแล้วครับในตอนนั้นเนี่ยมีความคิดว่า
พลเอกประยุทธ์จะเข้ามาแก้ปัญหาความขัดแย้งในประเทศชาติ
แต่ถึงวันนี้ครับ วันนั้นถึงวันนี้ท่านประธานครับ
ท่านบอกว่าจะอยู่ไม่นาน สองปีเลือกตั้ง มีการร่างรัฐธรรมนูญก็เปลี่ยนไป
ท่านผู้ร่างขออภัยเอ่ยนามนะครับท่านศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณก็บอกว่า
เขาอยากอยู่นานก็เปลี่ยนใหม่สรุปแล้วรวมๆท่านอยู่ห้าปีครับ
และมีการเลือกตั้งสองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับท่านท่านครับ
เราก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐมนูลทำอย่างไรท่านปฏิวัติครั้งที่สองไม่เสียของครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตเรียนท่านประธานก็คือว่า
มันไม่ใช่พรมลิขิตหรือเทวดาให้นะครับแต่ท่านยึดอำนาจมา
เพราะฉะนั้นในเรื่องจริยธรรมไม่มีแน่นอนครับ
สิ่งที่ผมอยากขออนุญาตท่านประธานมาอีกอันหนึ่งก็คือ
เพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านพูดไปมากแล้ว
ผมจะพูดย้ำเรื่องเหมืองทองอัคราครับ
ท่านประธานครับ ท่านสสจิรพรสินธุไพรได้อภิปรายชัดเจน
สิ่งที่ผมอยากย้ำท่านประธานก็คือการที่ท่านรู้แก่อำนาจ

สิ่งที่เหมืองทองอัคราจะต้องรับผิดชอบขณะนี้คืออะไรครับ
ก่อนหน้านี้ท่านใช้ไปท่านไม่คิด
แต่ปรากฏว่าขณะนี้มีการฟ้องร้องกันแล้วครับ
และเมื่อวาน ท่านสส จิรพรได้บอกไว้แล้วนะครับว่า

ท่านต้องเอาที่ดินไปประเคนให้บริษัทเหมืองทองอัคราหรือคิงเกตเนี่ยครับ
สัญญาโดยให้เขาสำรวจนะครับ

ทั้งหมดเป็นสี่แสนกว่าไร่ครับ
อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมดนะครับ
และจะต้องรอให้เขาอีกหกสิบหกแปลงนะครับ
รวมแล้วอีกหกแสนไร่นะครับ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับใช้เวลาสามเดือนอนุมัติให้เขาเลยครับ
เรื่องนี้ก่อนหน้านี้นะฮะพวกเราทุกคนทราบดีนะครับ
พลเอกประยุทธ์ออกมาเลยครับบอกว่า
ผมรับผิดชอบเองไม่ต้องห่วง
ค่าทนาย ปรากฏว่าทั้งค่าอนุญาโตตุลาการตั้งงบประมาณแผ่นดินหกร้อยกว่าล้านครับ
นี่หรือครับพลเอกประยุทธ์จะรับผิดชอบเอง
ผมไม่ว่าที่มาที่ไปนะครับแต่ว่าต้องฟ้องท่านประธานพี่น้องประชาชนว่า
ขณะนี้ครับท่านไปบอกว่าก็ยื่นขอมานานแล้วต้องให้เขา
อนุมัติภายในสามเดือนท่านอนุมัติในขณะที่รู้ว่า
แปลงที่สำคัญก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมดนะครับ
แหนมไม่พอนะครับท่านประธานครับจากนี้ไปผมเดาได้เลยทายได้เลยนะครับว่า
จะต้องอนุมัติให้เขาอีกหกสิบหกแปลงรวมแล้วอีกหกแสนไร่
เบ็ดเสร็จเราจะต้องเสียค่าโง่ประเคนให้เขาเพราะความใช้มาตราสี่สิบสี่ไม่ยั้งคิด
ล้านไร่ครับท่านประธานครับ อันนี้ก็คือเรื่องความเป็นภาวะผู้นำที่ท่านไม่มีความคิดให้รอบคอบ
ผมยังไม่บอกเรื่องโควิดนะครับว่าท่านผิดพลาดยังไงท่านตัดสินใจยังไง
ผมขออนุญาตผ่านท่านประธานไปนะครับว่าขณะนี้ครับ มีเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง
มากกว่าการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ผมขออนุญาตย้ำท่านประธานเรื่องนี้นะครับ
เป็นเรื่องที่ผมตั้งใจอยากจะอภิปรายครับ ท่านประธานครับผมขอสไลด์ครับ
เป็นเรื่องของ การมีผลประโยชน์ในที่ราชพัสดุ โดยการถือครองของกองทัพบกครับ
ท่านพิจารณ์นะครับ พี่พัฒนาวงศ์ท่านได้อภิปรายแล้วนะครับว่า
ที่ของกองทัพบกมีทั้งหมด สี่จุดเจ็ด ล้านไร่ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับ
แปดสิบสองไร่ครับ ท่านบอกว่าจริงๆแล้วกองทัพบกไม่เกี่ยวกองทัพบกเป็นเพียงแต่ผู้ดูแลแต่ท่านประธานครับสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยผมขออนุญาตท่านประธานว่า
บ้านธนารักษ์ของกองทัพบกที่เชียงรายอันนี้ครับ ท่านธนาลองดูนะครับ แปดสิบสองไร่สวยมากครับ
อยู่ในนสรฉบับที่หนังสือสัมพันธ์ฉบับที่หลวงนะครับ
สองหนึ่งสองสองทับสองพันห้าร้อยเก้าครับ เรียนท่านประธานว่า
บ้านทั้งหมดสวยไหมครับ ที่ดินเนี่ยนะครับอยู่ติดแม่น้ำกก
อยู่หลังสารกลางจังหวัดเชียงราย อยู่ในเขตเทศบาล
ฝั่งตรงข้ามบ้านพักหลังนี้นะครับเป็นสนามกอล์ฟ
ท่านประธานครับที่มันดูแล้วเนี่ยผมไม่ว่าท่านนะครับ
ตอนนี้เนี่ยคนที่ทำธุรกิจเนี่ยผมมั่นใจว่า
บ้านทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสามแปลงขายหมดแล้วครับ
ที่สำคัญก็คือว่ามีข้อเงื่อนไขที่ท่านบอกว่า
ท่านจะเป็นผู้ดูแลและท่านก็บอกว่าบ้านหลังเนี้ยครับ
ท่านจะให้เป็นสวัสดิการแก่ทหาร ท่านท่านครับ
เงื่อนไขที่ท่านจะใช้เนี่ยครับ นั่นหมายถึงยังไงครับ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่จะต้องให้ กรมธนารักษ์นะครับ
เป็นการแบ่งแปลงแล้วก็สามารถที่จะต่อสัญญาได้
สามสิบปีสามสิบปีสามสิบปีจนชั่วลูกชั่วหลานครับ
แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นคืออะไรครับ
เขาบอกว่าห้าปีสามารถที่จะ โอนสิทธิ์ขายต่อ
ให้เอกชนก็ได้ครับ ท่านประธานลองดูสิครับว่า
ที่ดินแปลงนี้ครับ อยู่ติดน้ำกก
หลังสารกลางเขตเทศบาล และค่าเช่าบาทห้าสิบ
หนึ่งบาทห้าสิบ ท่านประธานทำไม่ผิดนะครับ
ต่อตารางวา แปดสิบสองไร่
ปีหนึ่งท่านจะได้เงินไม่ถึง สี่ห้า แสนสำหรับ
ราชการแต่ถามว่ากองทัพบกได้อะไรครับ
อ้าวแน่นอนนะครับท่านขยายเขตไปบอกว่า
ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการกองทัพบกก็ได้
ไม่ต้องเป็นทหารบกก็ได้ครับเป็นลูกจ้าง
อย่างอื่นก็ได้ครับไม่ว่ากัน ท่านประธานครับแน่นอนว่าสิ่งแรกเนี่ย
ที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านท่านฟังก็คือ ที่บริเวณข้างเคียงติดกันเนี่ยครับ
ในขณะนั้นนะครับไล่ละ แปดถึงสิบ ล้านบาทครับ
บ้านหลังนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ
ในขณะนั้นเนี่ยคนที่ทำธุรกิจบ้านจัดสรรในเชียงราย

เพราะแต่ละหลังขณะนั้นเนี่ยเขาขายกันสี่ล้านห้าล้าน

และ หนึ่งล้านแปดแสนห้า ก็มีอีกบางส่วน
ถึงวันนี้ครับสองร้อยเจ็ดสิบสามแปลง

ไปดูรายชื่อ ไม่มีทหารสักเท่าไหร่ครับ
แต่ถึงแม้จะมีทหารนะครับท่านท่านครับ

ไม่ใช่ทหารที่สำหรับให้พี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในค่ายเมงลาย
หรืออยู่ในมณฑนทหารบกที่ สามสิบเจ็ด
ผมเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรที่เชียงรายครับ

ทหารในเชียงรายที่เป็นในสิบในร้อยในพัน

ลูกเมียยังต้องกู้หนี้ยืมสินครับ

เป็นน้องของผู้ยิ่งใหญ่ในคอสชครับ
โครงการนี้เริ่มขึ้นมาตั้งแต่สมัยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ใครเป็นต่อไปผมไม่รู้ครับแต่เมื่อกี้ร่างให้ท่านดูละ
แต่สิ่งที่ผมอยากเรียนถามท่านประธานว่าแน่นอนครับ
ผมไม่ปรารถนาที่จะไป มีเรื่องมีราวฟ้องร้องหรือว่าไปดูถูกดูแคลนผู้รับเหมา
แต่เรียนท่านประธานว่าผู้รับเหมาโครงการอันนี้ครับ
ทำคอมพิวเตอร์ครับไม่ใช่เป็นทำงานก่อสร้างนะครับ
แต่ว่าเขาอาจจะมีบริคลสนธิมีข้อพิเศษในการที่จะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง

แต่สิ่งที่ผมอยากเรียนท่านประธานว่าขณะนี้ครับ
ที่ดินตารางวาละบาทห้าสิบ พี่น้องประชาชนได้อะไรครับ
ทหารที่เป็นลูกหลานของกองทัพบกได้อะไรครับ
ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก ท่านทำอะไรให้ทหารบ้างครับ
เราจะให้มีกรณีแบบจากคลั่ง ปีกว่ามาแล้ว
ตอนนี้เรื่องอาจจะมีลงโทษบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ว่า คนที่เดือดร้อนเนี่ยผมกำลังมองอย่างนี้ครับท่านประธานครับ
ในขณะที่ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารมาตลอดชีวิต
ท่านยังทำให้ลูกน้องที่เป็นทหารไม่ได้เลยครับ
แต่นับภาษาอะไรที่ท่านจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีและก็เสพติดอำนาจ
ปากเป็นประชาธิปไตยแต่ใจเนี่ยผมยืนยันว่าไม่ใช่อะครับ
ท่านยังมีความคิดในเรื่องใช้อำนาจนิยมอยู่ชัดเจนครับ
สิ่งเหล่านี้ครับผมถึงรับไม่ได้และต้องฟ้องท่านประธาน
และเล่าไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าจริงอยู่โครงการอันนี้ไม่มีใบเสร็จครับ
แน่นอนล่ะครับคงไม่มีบริษัทไหนที่บอกว่า
ผมได้จ่ายเงินใต้โต๊ะให้ท่านพลเอกคนนั้นคนนี้สามร้อยล้านสองร้อยล้าน
ไม่มีครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งบ่งชี้ที่จะดูว่าจริยธรรมท่านเป็นยังไง
ท่านท่านครับเมื่อวานนี้ท่านเคยบอก ท่านบอกว่า
เงินชั่วๆไม่รับครับ แล้วไม่ใช่รับรองเฉพาะน้องเล็กคนเดียวนะครับ
เขาบอกสามปอนั่นหมายถึงว่าพี่รองก็ไม่รับพี่ใหญ่ก็ไม่รับ
แต่ถ้าคนที่มันอยู่ใกล้เคียงท่าน คนที่เป็นนอมินีล่ะครับ
ท่านรับไหมครับ เงินแบบนี้ถือว่าเป็นเงินชั่วไหมครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตวกไปเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการกองทัพบกที่บ้านธนรักษ์เชียงรายอีกหน่อยนะครับ
ถ้าท่าน ใช้ประโยชน์ให้พี่น้องซึ่งเป็นทหารเล็กๆในสิบในร้อยจ่าในพัน
มาให้เช่าเป็นตลาดนัดหรือว่าให้ทหารที่ชั้นผู้น้อยครับ ซื้อที่ไปปลูกบ้านเอง
คสชบิ๊ก ไม่มีทางเป็นไปได้ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมอยากเรียนให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า
ถึงแม้ไม่มีใบเสร็จนะครับมันก็บอกเหตุ
สิ่งสำคัญคือท่านประธานครับบริษัทขายบ้านเต็มหมด
เขากำไรเอาง่ายๆว่าบ้านเนี่ยกำไรหลังหนึ่งประมาณห้าแสนนะครับ
หลังก็ เบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้าน
แต่ท่านประธานครับที่ยิ่งกว่านั้นคือห้าปีครับ
ราคาขณะนี้หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับ
ไปถามซื้อบ้านแถวนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ขึ้นไปเป็นสี่ล้านห้าล้านครับ
เพราะฉะนั้นก็มีส่วนต่างตรงนี้อีก สองสามร้อย ล้านครับ
อยู่ไหนครับ ไปอยู่บริษัทที่มันจดทะเบียนในค่ายทหารหรือเปล่าครับ
ท่านประธานครับ ผมจะผ่านเรื่องนี้ไป ผมมีอีกเรื่องนึงฮะท่านประธาน
อยากให้ท่านประธานดูตรงนี้ครับ ขอสไลด์อีกทีนะครับ
บ้านติดน้ำกก มีเขาอยู่ข้างหลัง มีสนามกอล์ฟอยู่ด้านหน้า
อยู่หลังสารกลางไม่เกินสองกิโลใกล้สนามบิน ราคาขึ้นแน่นอน
ส่วนต่างอยู่ที่ใครผมไม่ทราบแต่ไม่อยู่ที่พี่น้องประชาชน
ซึ่งเป็นทหารแน่นอน ผมเรียนท่านประธานว่า
พี่น้องที่เป็นทหารอย่าเกลียดผมนะครับ ที่พูดนี้ไม่ได้กลัวอะไรครับ
เพราะผมก็ลูกเขยทหารเหมือนกัน พี่น้องผมก็เป็นทหารหลายคน
เพื่อนผมเป็นทหารก็หลายคน แต่สิ่งที่ผมจะต้องบอกวันนี้นะครับ
ทหารเมืองไทยเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เป็นทหารอาชีพ
เป็นทหารที่ผมต้องให้การเคารพยกย่อง ได้เสียสละดูแลอาริราชศัตรู
แต่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ใกล้ตัวผู้ที่มีอำนาจขณะนี้ครับ
วงเทวันบูรพาพยัคฆ์ ต่อไปก็เป็นวงสุวรรณต่อมาก็เป็นจันโอชา
ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ที่ได้ดิบได้ดีได้ประโยชน์ ที่น้องๆที่เป็นทหาร
เพื่อนๆที่เป็นทหารเล่าให้ผมฟังนะครับเจ็บปวดที่สุดก็คือ
คนใกล้ตัวผู้มีอำนาจส่งลูกไปเรียนเมืองนอก ปกติครับ
ท่านอาจจะรวยมาจากครอบครัวทำธุรกิจจากภรรยาไม่ว่ากันครับ
แต่บางทีเนี่ยอยู่แล้วมีบ้านอยู่อังกฤษอย่างนี้
เป็นคนที่ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ย แล้วเรื่องพวกนี้มันปิดกันไม่มิดนะครับ
สิ่งที่อยากจะขออนุญาตท่านประธานอีกเรื่องหนึ่งต่อไปครับ
ท่านประธานครับ อันนี้ก็ทหารอีกแล้วครับ
ท่านประธานคงเคยได้ยินว่า กอรมนใช่ไหมครับ
กอรมนนั้น ปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนก็มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง
ความปลอดภัยของประเทศต่อต้านคอมมิวนิสต์
ที่สำคัญก็คือขณะนี้เนี่ยครับกอรมนเนี่ย เรียนท่านประธานว่า
โครงการขออนุญาตท่านประธานอีกอันหนึ่งผมลืมโครงการอันนี้อีกอันหนึ่ง
จำเป็นนะครับ อยู่ติดติดกันนะครับอยู่ในศาลากลางเชียงรายครับ
เป็นโครงการชัยนารายริเวอร์ไซต์ของเชียงราย
หลักเกณฑ์เขาบอกไว้นะครับว่า จะใช้เป็นที่ฟื้นฟูของทหารที่พิการ
เจ็บไข้ได้ป่วย แต่ท้ายที่สุดนะครับท่านประธานครับ
ทำอาคารสามหลังใหญ่ใหญ่ เงินหลายร้อยล้านนะครับ
จะว่าพันล้านก็ว่าได้ครับแต่อยากถาม พลเอกประยุทธ์
ในฐานะนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีกลาโหมครับว่า
โรงแรมหรูหลาอย่างเงี้ยครับ ได้บริหารให้ข้าราชการที่ไป
พิการอริราชศัตรูฟื้นฟูสุปัตภาพร่างกายไหมครับ ท้ายที่สุดนะครับท่าน
ทำเลติดน้ำกกเช่นเดียวกันอยู่หน้าสารกลางเชียงรายเช่นเดียวกัน
แต่ว่าเอาไปให้เอกชนเช่าครับ หาประโยชน์ครับ
และทหารชั้นผู้น้อยจะได้อะไรล่ะครับ ขออนุญาตผ่านไปถึงกรมนครับท่านประธานครับ
กรมนนั้นตามกฎหมายเขาบอกว่า แน่ๆครับ
ติดตามตรวจสอบ ประเมินแนวโน้มสถานการณ์ที่อาจให้เกิด
ภัยคุกคามความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ต่อมาก็บอกว่าจะต้องอำนวยความสะดวก
ในการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักร ต่อมาก็บอกว่าจะต้องอำนวยการประสานงาน
และเสริมการปฏิบัติหน่วยงานราชการเกี่ยวกับการดำเนินการตามแผน
แนวทางในการปฏิบัติตามข้อสอง และข้อสุดท้ายนะครับ
เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนา
และพระมหากษัตริย์ดีเลยครับท่านประธานครับ
แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับ หลังจากปฏิวัติ ปีสี่เก้า
เริ่มมีการที่จะเอากอรมนครับ เข้ามาเป็น โครงการใหญ่
ที่สามารถจะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาล ข้ารายการประจำ
เขาถึงเรียกว่าเดี๋ยวนี้นี่กลายเป็นซุปเปอร์กอรมนครับ
อำนาจครอบคลุมทั้งจักรวาลเลยครับ สิ่งที่อยากจะขออนุญาตเรียน
ท่านประธานก็คือว่ามีการเสพติดอำนาจอีกแล้วครับ
โดยพลเอกประยุทธ์อีกแล้วครับ ประกาศคอสชโดยใช้มสี่สิบสี่
นะครับ ห้าสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ
ทำอะไรครับ ท่านประกาศเหมือนเป็นรัฐซ้อนรัฐ
ทุกวันนี้เนี่ยครับ เราคิดว่าบ้านเราเป็นประชาธิปไตยแต่อย่าหวังเลยครับ
บอกว่าทหารจะออกไปจากการเมืองทหารจะอยู่ เฉย
ตอนนี้เนี่ยเข้าออกระเบียบมากมายเลยครับ
ห้าสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยให้อำนาจเยอะแยะครับครอบจักรวาล

หมายถึงว่ากอรมนเนี่ยครับสามารถจะแต่งตั้งใครเป็นผู้ช่วย
เป็นข้ารายการเป็นช่วยราชการกรมนได้ทั้งหมดครับ
และเบี้ยเลี้ยงก็ไปรับจากหน่วยงานที่ต้นสังกัด
ที่มันตลกร้ายที่สุดกว่านั้นก็คืออะไรครับ
ให้กอรมนเนี่ยครับถ้าผ่านคอลโมเมื่อไหร่
ก็ต้องให้สำนักงบมารพิจารณาอนุมัติงบให้
แม่ทัพภาคก็เป็นผอกรภาค
ผู้ว่าถึงแม้จะเป็นผอกรวจังหวัด
แต่มีรองผู้ว่าฝ่ายทหารทุกจังหวัดครับ
สิ่งเหล่านี้ครับที่ผมอยากจะบอกท่านประธานว่า
ไม่ได้ผิดครับถ้าบ้านเรามีอริราชศัตรู
หรือมีภัยอยู่ข้างประเทศ แต่วันนี้เนี่ยครับ
กอรมนมาใช้อะไรที่มันผิดผิดครับ
ขออนุญาตท่านประธานไปถึงคลิป น้องพิมลี่พายครับ
ต้องขออนุญาตยกย่องครับถ้าไม่มีพิมพ์ลิพายขึ้นไปอมก๋อย
ขออนุญาตท่านประธานสักหนึ่งสองนาทีครับ
ไอไอโซลาร์เซลล์ที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวทำให้เป็นไปได้เลย ทีวี แปลงผัก เครื่องอุปโภคบริโภคทุกอย่างรวมมา ห้าแสนห้าต้องมี
เรียบร้อยไหมคะพี่ เด็กๆมีไฟใช้แล้วใช่ไหม สุดยอด ขอบพระคุณ อย่าหาที่สุดไม่ได้ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยครับ มีไฟใช้ครับ ครับครับครับ ยินดีครับ

ของขวัญวันเด็กที่จะให้เด็กบ้านแม่เกิบ อมก๋อยปีนี้
พร้อมแล้วนะ

จัดมา
ขอบคุณครับ ท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศและทั่วโลกผมเชื่อว่าได้เห็นคลิปนี้ แต่ในสภาหลายท่านอาจจะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแต่สิ่งที่อยากเรียนท่านประธานก็คือว่าต้องขอบคุณจริงๆครับ น้องพิมรี่พายเนี่ยครับเขาบริจาคและเขาใช้โซลาร์เซลล์ ห้าแสนห้า
ครับพี่น้องมีความสุขโรงเรียนมีไฟใช้และเด็กๆมีสุขภาพจิตที่ดีแต่ท่านประธานครับใกล้ๆกันตรงนั้นนะครับ
งบที่ผมเล่าให้ท่านฟังฟังว่ากอรมนเนี่ยครับได้งบมาจากกองทุนพัฒนา พลังงานครับก็เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีจะต้องได้คุยกับผมอีกหลายเรื่องอยู่นะครับ
จุดละเก้าล้านบาท อันนี้ห้าแสนห้า
ท่านอาจจะบอกว่าของ น้องพิมพิพายเนี่ย
อาจจะไม่มีออยไม่มีคุณภาพอายุการใช้งานจะสั้น
แต่ต้องเรียนท่านประธานว่าเท่าที่ผมได้ตรวจสอบ
จาก รายงานของกรรมธิการพลังงานนะครับ
ไฟสว่างเต็มที่เลยครับ
ที่สำคัญก็คือบางหมู่บ้านนะครับมีสี่สิบสามหลัง
และที่แย่ที่สุดก็คือในสำนักงานของกอมนที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
จริงแล้วก็ไม่ห่างจาก การไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่สิบแปดคนก็เสียเก้าล้านครับ
หมู่บ้านที่ห่างอย่างนี้ครับเก้าล้านเก้าล้านเก้าล้านทั้งหมดครับ
แต่ที่ตลกร้ายที่สุดครับท่านประธานครับ โครงการเหล่านี้ครับยังไม่มีการส่งมอบ
ชาวบ้านทุกวันนี้ยังไม่ได้ใช้ไฟนะครับทีวีก็ยังดูไม่ได้ครับ
ที่สำคัญก็คือผมถามท่านประธานผ่านไปยัง พลเอกประยุทธ์นะครับ
ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการกอรมน.
ทหารกอรมมีหน้าที่ในการไปต่อไฟฟ้าหรือครับ
ไฟฟ้าอันนี้โซล่าเซลล์อันนี้ครับมันทำด้วยทองคำเหรอครับ
ทำไมมันแพงกว่าของน้องๆเยอะเลยครับ ต้องขออภัยนะอันนี้ไม่ใช่นะครับ
อันนี้คือของแม่ฮ่องสอนครับ เก้าแห่งเนี่ยกรรมาธิการไปตรวจแห่งเดียว
แต่มันสว่างสวัยเต็มที่เลยครับแต่ท่านประธานเชื่อไหมครับ
ผมโทรเช็คถามเช็ค พี่น้องประชาชนไม่อยากได้ครับ
เพราะอะไรครับเพราะมันสว่างเกินไป ธรรมชาติเสียหายหมดครับ
ชาวบ้านแถวนั้นมาเล่าให้ผมฟังเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
สัตว์ ภาคเหนือเขาเรียกจิ๊กกุ่งจิ้งหรีดไม่กล้าออกรูครับ
เพราะกลางวันมันก็สว่างกลางคืนมันก็สว่างครับ
มันตายคารูเลยครับมันเป็นไขมันอุดตันตายอะครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเสียธรรมชาติเสียสภาพแวดล้อม
ที่ผมเรียนท่านประธานนี้พูดตรงเลยครับพูดจริงว่า
ชาวบ้านเขาพูดอย่างนั้นจริงจริง และถึงวันนี้ขึ้นมาเนี่ย
ไอ้เก้าหมู่บ้านที่รอของแม่ฮ่องสอนเนี่ยครับ ยังไม่ได้ใช้ครับ
เพราะต้องรอให้อบตตรวจสอบ ท่านประธานครับ เขาต้องการเพียงแต่รถจักรยาน
จักรยานยนต์ที่จะเดินไปเดินมาทำมาหากินได้
แต่นี่คุณเอารถเบนท์ไปให้เขาอะครับ
พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าอบตแถวนั้นก็ไม่กล้ารับครับ
เพราะการบำรุงรักษา ไม่ได้แน่
ตอนนี้ฝากท่านประธานโอนกลับไปที่แม่ห้องศรครับ

โครงการ สูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าโซล่าเซลล์สิบสองแห่ง กอรมนเช่นเดียวกันครับ
ใช้การไม่ได้ทุกจุด จ่อสอบค่าอุปกรณ์แพงเกินจริง ที่สำคัญยังไม่พอหายไปด้วยครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานต้องยกย่องครับ เรามีข้าราชการดีๆ เรามีคนที่พร้อมจะทำงานเพื่อประเทศชาติ
แต่ท่านประธานครับงบกอรมนเหมือนกันสิบจุดใช้การไม่ได้ตั้งแต่ต้นอีกสองจุดอยู่ไหนไม่รู้
สาเหตุนะครับโครงการอันนี้เนี่ยทำมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งและเขาบอกว่าหมดสัญญาค้ำประกันแล้วครับ
สิ่งที่ไปถามพี่น้องประชาชนนั่นคืออะไรครับ
เขาบอกว่าบางแห่งเนี่ยมีอยู่แล้วก็เอาไปให้เขาอีก
บางแห่งก็บอกว่า น้ำมันอยู่ไกลสูบน้ำเข้าไปก็ไม่ได้
บางแห่งเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว
ผมต้องขออนุญาตประกาศให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่า
เรามีผู้อำนวยการปปชแม่ฮ่องสอนชื่อพันตำรวจโทศิละบรุณปวเรศจิระวงศ์ครับ
อันนี้ข่าวออกมาเมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ มติชนครับ

แต่ผมไม่แน่ใจว่าพอโครงการกลับมาถึงปปชส่วนกลางแล้วเนี่ย
จะมีการพลิกซ้ายพลิกขวาหรือว่าหาเหตุไม่เจอ
ผมเรียนท่านประธานว่าแน่นอนนะครับ โครงการเรื่องโซล่าเซลล์เนี่ย
ใครก็รู้ครับว่าพอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยมันมีการพัฒนามีการเปลี่ยนไปตลอด
และของแม่ห้องศรเมื่อกี้เนี่ยครับ ยังไม่ถึงสองปีครับเป็นขยะไปแล้วครับ
ที่สำคัญก็คือโดยภาพรวมๆเงินจากกองทุนอนุรักษ์พลังงานจากกระทรวงพลังงานเนี่ยครับ
ตั้งแต่ปีห้าแปดที่ท่านเข้าไปเป็นรัฐบาลจนถึงปีหกสาม สองแสนกว่าล้านครับ
ไม่เคยผ่านสภาผู้แทนราษฎรไม่เคยได้รับการตรวจสอบ
อันนี้ต้องขอยกย่องว่าถ้าไม่มีน้องพิมพ์ปรีพายเอาโครงการอันนี้มาเนี่ย
เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้นะครับว่ากอรมนเอาไปทำอะไร
ผมเรียนท่านประธานว่า โครงการที่ให้เฉพาะ กอวน และสอบตภาคใต้นะครับ
สองหน่วยงานเนี่ยครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านจากปีหกหนึ่ง ปีห้าแปดถึงปีหกหนึ่งครับ
อันนี้ยังไม่นับ เงินที่ท่านเอาไปให้กองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศตำรวจนะครับ
แต่ว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านอย่างที่ท่านประธานเห็นนะครับ
ผมคงมีโอกาสอภิปรายได้แค่แม่ฮ่องสอน และที่สอบตนะครับ
ท่านประธานขออนุญาตรูปนิดเดียวครับเพราะว่ามีเพื่อนๆสสทางภาคใต้ส่งมาให้ผมครับ
มันเป็นโซล่าเซลล์ฝังเพชรหรือไงครับทำไมมันแพงจัง
พอแพงเสร็จแล้วก็ใช้ไม่ได้ผลด้วยครับ
สิ่งเหล่านี้รวมๆเนี่ยฮะ ต้องเรียนท่านประธานว่าผอ.กอรนก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านประธาน ผู้อำนวยการจากสอบตภาคใต้ก็ประยุทธ์จันทร์โอชา
คนที่กำกับดูแลกระทรวงพลังงานก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านประธานครับผมไม่แปลกใจ พวกเราเคยงงๆกันนะครับว่า
กระทรวงพลังงานเนี่ยครับ งบประมาณประจำก็ไม่เยอะครับ
แต่ทำไมมันแย่งกันจังเลยอะ เดี๋ยวก็สาย พี่ใหญ่เดี๋ยวก็สายน้องเล็ก
ถึงเวลาขึ้นมานี่บางคนเนี่ย ร่วมวางแผนรัฐประหารมาด้วยกันนะครับ
ยังต้องถูกเฉดออกไปเลยครับรัฐมนตรีพลังงานนะครับ
ผมก็เตือนท่านรองนายก สุพัฒน์พงศ์นะครับ ท่านเป็นติ๊งแต๊งข้างหลังก็ดีกว่า
แต่ท่านออกมาโชว์เนี่ยท่านโชว์ในสภาสองสามรอบเนี่ย
ผมคิดว่าท่านจะไปเร็วนะครับ และท่านรอไว้นะครับ
กองทุนพลังงานเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบอีกเยอะเลยครับ
ณวันนี้ครับยังไงผมก็ไว้ใจพลเอกประยุทธ์ไม่ได้
เพราะอะไรครับ เรื่องต่างๆที่เพื่อนสมาชิกเราได้อภิปราย
ยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านไม่ต้องเชื่อผม ว่ากอรมนมันเป็นแบบนี้
สอบตเป็นแบบนี้ เมื่อวานเนี่ยครับเพื่อนสมาชิก
ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ก็คือ ท่านธนพร
จากพรรคเสรีรวมไทยครับ ท่านได้พูดถึงเรื่องโครงการ
องค์การทหารผ่านศึก แต่ก่อนหน้านี้ครับ
ท่านสสคมเดชชัยศิวามงคลท่านก็ได้พูดถึงเรื่องเหล่านี้
ท่านประธานคงทราบนะครับว่าองค์การทหารผ่านศึกเนี่ยครับ
หน้าที่จริงแล้วเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีหน้าที่
ต้องไปดูแลรอปภศูนย์ราชการหรือว่า
ช่วยดูแลเกี่ยวกับทหารที่ ผ่านการศึกสงครามมา
แล้วก็ต้องดูแลสวัสดิการให้เขา แต่ว่า เราก็ใช้กอรมนเนี่ยครับ
ไปเป็นที่ทำมาหากิน ขออนุญาตท่านประธานว่า
สิ่งที่ผมพูดถึงกรมน สิ่งที่ผมพูดถึงเรื่องเอ่อ
สอบตและกลับมาถึงอันนี้ครับมันชัดเจนครับ
ท่านสส ธนพรจากพรรคเสรีรวมไทยอภิปรายไป
หมื่นกว่าล้านครับ ปีห้าแปดถึงเวลาขึ้นมาเนี่ย
แบ่งกันและที่มันน่าเกลียดที่สุดคืออะไรครับ
ถึงกับจะชักปืนยิงกันในสำนักงานนะครับ แย่งงานกันครับ
ลูกน้องใครเป็นลูกน้องใครไม่รู้ว่าแย่งกันไปหมดเลยครับ
แต่ที่มันแย่ที่สุดท่านประธานทราบไหมครับว่าโครงการอันนี้ครับ
มีการ ร้องเรียนกันชัดเจนมีการแบ่งหัวกันชัดเจน
มีการรับเงินกันชัดเจนถึงสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย
เมื่อวันก่อนเนี่ยที่ท่านสสนภาพรเพชรจินดาขออภัยนะครับ
เอ่ยนาม ท่านได้บอกไว้ว่ามีการปลอมหนังสือสัญญาของแบงค์
หนักกว่านั้นครับท่าน มันมีการปลอม เอกสารในการรับเงิน
ปลอมเช็คและที่สำคัญก็คือไปรับเงินมาสี่ห้าสิบล้าน
ปรากฏว่าโดนเบี้ยวไปเฉยๆครับ ที่สำคัญก็คือขณะนี้เนี่ยครับ
มีการ แจ้งความไว้ที่กองปราบกองปราบก็เงียบ
ไปถึงสอบสวนกลางก็เงียบ ลุงป้อมไม่พูดไม่จา
ถึงเวลาขึ้นมาก็ไม่รู้ บอร์ดเป็นใครจะถามไปทีหลัง
แต่ที่สำคัญขณะนี้ครับผมเรียนท่านประธานว่า
ท่านนายกเคยบอกไว้นะครับ ท่านนับถือศาสนาพุทธ
ท่านมั่นใจในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สำคัญก็คือท่านบอกว่า
ใครทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น ผมคงไม่บังอาจที่จะไป
ว่ากล่าวตักเตือนอะไรท่านนะครับ แต่ว่ามีพลเอก
ปลัดกระทรวงกลาโหม อย่างน้อยก็สองคนนะครับ
ที่จะต้องโดนคดีเกี่ยวกับเรื่อง
ติดตารางและก็โดนยึดทรัพย์ สิ่งเหล่านี้ครับผมคิดว่า
ท่านนายกบอกไว้ทุกที ท่านพลเอกอนุพงศ์ก็บอกไว้ทุกครั้ง
และท่าน พลเอกประวิตรก็ได้ สั่งสอนพวกเรา
ว่าท่านเป็นคนที่ไม่มีนอกมีใน แต่ท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตอ้างอิงเอ่ยเอาเกี่ยวกับเรื่อง

สุรชาติบำรุงสุขครับ ท่านเคยบอกไว้และก็บอกไว้ตลอด
นะครับว่า คนเราเนี่ยครับนักวิชาการบอกว่า
เราทำงานอะไรก็แล้วแต่ครับ เป็นข้าราชการรับเงินเดือนประจำ
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ จะไปรวยทีละ
สิบล้านร้อยล้านพันล้านคงลำบากครับ เพราะว่าไหนจะต้องดูแลตัวเอง
รักษาสุขภาพส่งลูกเรียน แต่คนที่จะมีการร่ำรวยผิดปกติ
เนี่ยครับ ก็จะมีที่มาไม่ว่าเรื่องยาเสพติด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การ ค้าอาวุธ
หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บตงจากบ่อน แต่เรื่องเหล่านี้เนี่ย
ท่านพลเอกประยุทธ์ไม่รับครับ แต่ถ้าคนข้างเคียงท่านรับ
ท่านจะว่ายังไงครับ อันนี้ถือว่า ชั่วด้วยหรือเปล่าครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าถึงวันนี้ครับ
ผมมั่นใจว่า ท่านเป็นนายกที่โชคดีที่สุด
ในประเทศไทยตั้งแต่มีนายกมายี่สิบเก้าคนครับ ยี่สิบแปดคนนั้นเนี่ย
ไม่มีโชคดีเท่า พลเอกประยุทธ์
ท่านมีมสี่สิบสี่ท่านอยู่ในอำนาจนาน
ท่านมีพี่ใหญ่มีพี่รองคอยดูแลมีสวมีพรรค
ร่วมรัฐบาลดูแล และที่สำคัญก็คือผมเสียดายโอกาสว่า
ท่านไม่ได้ทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชน ท่านเห็นเลือดเห็นเนื้อเห็นน้ำตา
พี่น้องประชาชนไหมครับ ผมไม่กล้าบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ท่านจะชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดี ท่านประธานครับ คนที่จะเป็นอัจฉริยะ
คนที่จะเป็น อัน เขาเรียกไบโพล่าผมไม่กล้าใช้คำพูดนะครับว่าซินโดรม
แต่ว่าเส้นแบ่งมันนิดเดียวครับ บางคนเนี่ยเด็กๆเป็นไบโพล่า
เด็กเด็กเก็บตัวอยู่คนเดียวพอถึงเวลาขึ้นมาโตขึ้นมา
ก็สามารถจะเป็นอัจฉริยะได้ แต่ท่านพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้เนี่ย
ท่านอยู่ในระหว่างเส้นแบ่ง ผมดูท่าน ก่อนหน้านี้นะครับ
ที่ท่านเป็นผบทบเคยร่วมทำงานกันแป๊บหนึ่ง
ท่านเป็นคนที่ สะโอดสะองเป็นคนที่ หลักแหลม
เป็นคนที่ สง่าผ่าเผย แต่ว่าสองสามวันนี้ครับ
ท่านประธานเห็นไหมครับ ตาคล้ำอาจจะต้อง เอ่อ
แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคืออะไรครับผมคิดว่าถ้าท่านคิด
บาปบุญคุณโทษมีจริงเนี่ยครับผมว่าจำเป็นละ
ผมเรียนท่านประธานเป็นเรื่องสุดท้ายก็คือว่า
สิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ทำให้คนในชาติแตกแยกครับ
ท่านทำให้ หนี้ครัวเรือนในประเทศไทยสูงที่สุดเท่าที่เคยมีครับ
และท่านใช้งบประมาณ ไม่โปร่งใสครับ

และที่สำคัญก็คือท่านไม่เคยบอกเลยครับว่า
ที่มาของรายได้ประเทศอยู่ตรงไหน
เรื่องปัญหาต่างเนี่ยผมจะไม่พูดเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่ามีพี่น้องประชาชนฝากผมบอกว่า ท่านเก่งอยู่อย่างหนึ่ง
ทุกวันนี้นะครับ ท่านเปิดการค้าเสรีครับ
การค้าเสรียาเสพติดครับ สามเม็ดร้อยครับ เยอะเลยครับ
ท่านมีอำนาจเต็มทำไมไม่รีบปราบล่ะครับ
ที่สำคัญก็คือก่อหนี้ก่อสินให้พี่น้องประชาชนมามากที่สุดเลยครับ
เราไม่บอกว่าท่านดูแต่เจ้าสัวท่านไม่ดูคนจนนะครับ
เจ้าสัวมาก่อนคนจนมาทีหลัง
แต่ที่อยากเรียนท่านประธานก็คือว่า ผมขออนุญาตนิดเดียวนะครับ
ท่านทำให้สถาบันโดนท้าทายอย่างหนักครับ
ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อเร็วๆนี้ครับ
ข่าวไม่มี แต่ว่า มีการรู้กันชัดเจนนะครับ
ท่านสามารถที่จะเสกยาเสพติด สิบเอ็ดจุดห้า ตันให้หายไปภายในวันเดียวครับ
นี่แหละครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมถือว่าท่านผู้นำฝ่ายค้านท่านได้บอกแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอื่นถ้าให้ผมตั้งฉายาผมก็จะบอกว่า

เพราะปรสิตเนี่ยมันก็ค่อยๆดูดกินเอางบประมาณโครงการ
ไม่ได้ว่าท่านนะครับแต่คนรอบข้างท่านชัดเจนครับ
แต่วันนี้ครับ ผมขออนุญาตคิดคำที่พูดกับท่านได้ชัดๆอันหนึ่งก็คืออะไรครับ
ท่านเหมือนเป็นไส้ติ่งครับ
ไส้ติ่งที่มันเน่า จะแตกแล้วครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่รีบลาออก
หรือท่านไม่ยอมทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ
ท่านก็คือไส้ติ่งเน่าของประเทศครับ
เพราะว่าภานะความเป็นผู้นำท่านถูกดูหมินดูแคลนหลายเรื่องแล้วครับ
ผมจึงไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ครับ
ค่อนเป็นไส้ติ่งเน่าของประเทศครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ครับไม่
ไม่ได้ขอให้ถอนนะครับแต่ว่าเรียนว่า

ต่อไปท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
จะขอชี้แจงเล็กน้อยนะครับเชิญนะครับ ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผมพลเอกชัยชาญ ชนะมงคลรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้มาตอบนะครับคำถามคำอภิปรายของท่านสมาชิกนะครับ
ซึ่งมีอยู่หลายประเด็นผมขออนุญาตใช้เวลากระชับนะครับ
ก่อนที่จะตอบขออนุญาตเรียนว่าในเรื่องของสวัสดิการ ต่างๆที่ที่กองทัพมีเนี่ย
ผมจะเรียนว่า เรื่องสวัสดิการเนี่ย ทุกส่วนราชการก็มีสวัสดิการตาม
สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงในกองทัพแล้วเนี่ย
มากลับมาพักพื้นพักผ่อนก็ในการดำเนินการนั้นก็มี
กรอบแนวคิดกรอบการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมานะครับ
ในส่วนของผมเข้าประเด็นแล้วนะครับ
ที่เชียงรายที่ท่านได้กรุณาให้ข้อมูลนั้นก็เป็นความร่วมมือระหว่าง
กองทัพบกกับ กรม ธนารักษ์นะครับ
ในการที่จะ ทำเป็นบ้านสวัสดิการให้กับกำลังพล
ซึ่งขอกลับเรียนท่านประธานครับว่ากำลังพลแต่ละท่านเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านรับราชการจนเกษียณแล้ว
ก็จะสามารถที่จะมีบ้านที่พักอาศัยหลังเกษียณแล้วได้ทุกคน
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กองทัพกับกรมธนลักษณ์ได้เห็น
ถึงจะทำให้เป็นสวัสดิการกับของกำลังพลในกองทัพได้
ก็ได้ดำเนินการนะครับในการที่จะมีการลงนามความร่วมมือกัน
ในส่วนการดำเนินการนั้นร้อยละเจ็ดสิบก็เป็น
แต่หลักการก็คือว่าเป็นลูกจ้างแล้วก็กำลังพลของกองทัพ
ส่วนที่เหลือสามสิบก็เป็นข้าราชการทั่วไปนะครับ

ความตกลงกันระหว่างกองทัพใช้ที่วัสดุที่
ที่ราชพัสดุที่กองทัพนั้นไม่ได้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในที่ยังมีอยู่นะครับ

ในเรื่องที่สองคือสถานพักผ่อนที่ที่เชียงรายนะครับ
ก็เรียนว่าตรงนี้ก็เข้าไปในระบบของ สวัสดิการเชิงธุรกิจแล้วนะครับ
มีประเด็นความร่วมมือกับทางกรมธนรักษ์
ในการลงมือลงนามร่วมกันนะครับ
ที่จะร่วมมือกันในการที่จะไปสู่ของเชิงธุรกิจรายได้

และบางส่วนก็จะเป็นสวัสดิการให้กับให้กับกำลังพลในกองทัพนะครับ
เรื่องอำนาจหน้าที่ของกองการรักษาความมั่นคงภายใน

กรมนนั้นไม่ได้เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมนะครับ
เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับท่านนายก
ซึ่งเป็นหน่วยงานทั้งทหารพลเรือนและตำรวจนะครับ
ทำงานในฐานะเป็น เป็นอำนวยการประสานงาน บูรณาการร่วมกัน
ท่านประธานครับในปัจจุบันนี้ภัยต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
ได้สังเกตโดยเฉพาะเรื่องภัยพิบัติต่างๆ
ได้ว่าไม่สามารถที่จะมีหน่วยงานหน่วยงานเดียวที่จะรับภัยพิบัติต่างได้
เพราะฉะนั้นในการดำเนินการร่วมกันของทุกหน่วยงานนั้น
ก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาในการดูแลหรือรองรับภัยพิบัติต่างนั้น

ในการปรับแก้ในการเพิ่มเติมหน้าที่กรมน.
ส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มเติมให้กับมีหน้าที่ในในส่วนของการที่จะไปดูแลประชาชน
ดูแลเรื่องการบรรเทาสาธารณภัยพิบัติด้วยนอกจากดูแลเรื่องความมั่นคง
ส่วนรายอื่นนั้นก็เป็นการดำเนินการที่จะมีคณะกรรมการระดับจังหวัดขึ้นมา
ก็จะมีหัวหน้าศูนย์ราชการในในในพื้นที่เข้ามาเพื่อจะบูรณาการการทำงาน
เมื่อมีการหาลือกันแล้ว หน่วยต่างๆนั้นก็จะไปทำงานตามบทบาทหน้าที่ของแต่หน่วยงาน
ทั้งนี้เพื่อให้การประสานงานการบริงานร่วมกันนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
เรื่องของโซลาเซลล์เนี่ยที่อมก๋อยเนี่ยผมจะเรียนว่าที่ สี่สิบห้า ล้าน
เพราะว่ามันแตกต่างเพราะว่ามีส่วนควบต่างแตกต่างกันนะครับ
คงจะได้รับทราบข่าวไปแล้วเรื่องของการปักเสาประมาณห้ากิโลเมตรเศษ
ในเรื่องของสถานที่ที่จะเก็บแบตเตอรี่แล้วก็เรื่องของระยะประกันนะครับ
เพราะฉะนั้นการในการดำเนินการนั้นทราบว่าปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างการที่จะส่งมอบ
ให้กับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่จะไปรับไปดำเนินการต่อไป
ส่วนเรื่องของโซลาร์เซลล์สูบน้ำนะครับที่จะเป็นที่ตากแม่ฮ่องสอนก็ตาม
เนื่องจากว่า มาสองปีแล้วนะครับก็อยู่ในช่วงที่อาจจะบางจุดนั้นก็จะเสื่อมสภาพไป
ก็อยู่ในระหว่างประกันเนื่องจากว่าในช่วงโควิดนั้น
บริษัทก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปปรับปรุงได้ก็ได้มีการดำเนินการประสานงาน
ระหว่างนี้ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในระหว่างที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหา
ที่จะให้สามารถที่จะกลับมาทำงานได้ตามเดิมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีที่แม่ฮ่องสอนอยู่
สองสามแห่งที่ น้ำอาจจะไม่เพียงพอในการสูบก็จะไปดำเนินการจะแก้ไขปัญหาในเรื่องแหล่งน้ำให้ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องสุดท้ายที่ท่านพูดถึงเรื่องของทหารผ่านศึกขออนุญาตเรียนว่าผมได้กราบเรียน
ที่ประชุมทรงเกียรตินี้ไปแล้วครั้งหนึ่งว่าองค์การข้อผ่านผ่านศึกนั้นเป็นองค์กรการกุศลที่จะดูแลพี่น้องทหารผ่านศึก
ซึ่งมีอยู่จำนวนมากนะครับ หกแสนห้าหมื่น คนรวมทั้งครอบครัวด้วย
ในการดำเนินการนั้น จะต้องใช้งบประมาณในการที่จะเรื่องของการดูแลเรื่องของการที่จะให้งบประมาณในการดูแลนะครับ
ก็บางส่วนนั้นก็จะมีงบประมาณในในสิทธิพิเศษต่างๆที่จะมาดูแลมากขึ้น ในส่วนตรงนี้นะครับ
เรียนว่าในที่ว่ามีการฟ้องร้องกันนั้นเรื่องของบริษัทเอกชนด้วยกันนะครับ
ซึ่งได้รับมอบอำนาจในการที่จะมามารับเงินแล้วก็มีการ ผิดพลาดกันเรื่องของการเซ็นมอบอำนาจ
ก็ทราบว่าตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการฟ้องร้องดำเนินคดีกัน
ทั้งหมดนี้ผมขออนุญาตกลับเรียนว่าในการดำเนินการ ทุกอย่างนะครับ
ก็ นโยบายการสั่งการของท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันได้สั่งการให้ทุกหน่วย
ดำเนินการทุกเรื่องให้ความโปร่งใสนะครับ
สามารถตรวจสอบได้ในขั้นตอนวิธีการการดำเนินการการกำหนดความต้องการ
ก็ขออนุญาตเรียนว่าเป็นการดำเนินการที่สามารถจะดำเนินการและตรวจสอบได้ครับ

ต่อไป ท่านต่อไปคุณวิรัตวรศิรินนะครับ
กรุณาส่งชื่อคนต่อไปด้วยครับ